อีกหนึ่งเรื่องที่เรื่องนี้เนี่ยขาเผือกขาเมาส์อย่างเราเราก็ตั้งตารอคอยกันมากคุณผู้ชม
ให้แฟนรอพบกับซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดของเธอที่มีชื่อว่าคนเคยโง่
เออก็ทำเอาบรรดาขาเผือกขาเมาส์อย่างเราเนี่ยรอเกาะติดขอบโซเชียลกันไม่ห่างเลยนะคะ
พร้อมกับมโนกันไปต่างนานาว่าประเด็นคำถามเนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง
ต้องการจะสื่ออะไรเกี่ยวกับเพลงนี้ถึงตัวเองหรือเปล่าและก็จะส่งสารอะไรถึงสามี
นักร้องนักแต่งเพลงหนุ่มเพชรสหรัฐคนเดิมหรือเปล่าด้วย
เพราะว่าทั้งคู่เขากำลังมีปัญหากันอยู่ในเรื่องของครอบครัว
เรื่องมือที่สามอย่างที่เราได้ติดตามข่าวสารกันมาก่อนหน้านี้
โง่ธรรมดาโลกไม่จำคนเคยโง่ตั๊กกะแตนชนระดา
นี่นะคะแม่มันช่างเข้ากัน มันช่างเข้ากับชื่อเพลงเหลือเกิน
ก็ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยค่ะเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจนักร้องสาวกันเป็นจำนวนมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนชาวเน็ตคนไหนที่ยังไม่ได้ฟังบันเทิงไทยรัฐของเรามีเนื้อหาบางช่วงบางตอนของเพลงเพลงนี้มาให้ฟังกันคนเคยโง่ค่ะ
ไปนี้สิเป็นคนดีที่ไม่ยอมโง่พร้อมสิโผล่ หัวออกมาบอกเจ้าว่า เพิ่งหูต่อว่าโง่หลาย
ค่า เศษผักเขาโยนเข้าป่า
เขี่ยหาก็ไม่เจอ
สำหรับเพลงนี้คนเคยโง่เนี่ยนะคะโอ้โหมันดูเจ็บปวดเหลือเกิน
ปล่อยเพลงออกมานะคุณตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาแบบไม่มี
วี เนี่ยมีแต่เนื้อเพลงแบบนี้ที่เราเห็นกันประมาณ ห้า ชั่วโมงกว่าแล้ว

ปลาเข้าไปแสนห้าหมื่นหกพันวิวแล้ว
ดิฉันว่าตอนนี้น่าจะเกินแล้วด้วยซ้ำ
น่าจะเป็นแสนหกแสนเจ็ดกันแล้วทีเดียวนะคะ

ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเพลงนี้ใครเป็นผู้แต่ง
ย้ำกันหน่อยละกันเพราะว่าสาวตั๊กกะแตน
เขาเขียนถึงที่มาที่ไปของเพลงนี้
เพลงนี้พี่เพชรสหรัฐแต่งไว้

ยังเหลือที่ยังไม่ได้ลงอีกทั้งหมดหกเพลงด้วยกันค่ะ
แล้วก็เธอบอกว่าจะลงให้ฟังจนครบเลย
เห็นถามกันมาเยอะแม่คุณค่ะ
เลือกจังหวะปล่อยเพลงได้มันช่างเหมาะเจาะอะไรขนาดนี้
คนเคยโง่จากตั๊กกะแตนชนระดาค่ะ
มันก็เป็นเรื่องของชีวิตอันนี้เราก็คาดเดาไม่ได้จริง
คือเขาก็ยังแต่งให้ตอนที่ไม่มีปัญหาไง
เออแต่ว่าซิกเนเจอร์ของคุณตั๊กกะแตนเนี่ย
ก็คือเพลงรักเพลงแบบอกหักเจ็บ
มันเข้าไปหัวในหัวใจแบบนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเพลง
คนเคยโง่รับรองนะคะว่าแหมขึ้นชาร์จไต่ชาร์จแน่นอน
ให้กำลังใจเพียบเลยนะคะ